จ่อขอหมายจับแก๊งถล่มอาก้า

ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่เจ็ดตุลาคม

กลุ่มคือกลุ่มเจ้าถิ่นประตูน้ำ

มีการยิงกันใช้อาวุธปืนอากาศ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย

มีการออกหมายจับล็อตแรกสิบสี่คน
แล้วก็สามารถควบคุมตัวมาได้แล้ว
ตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ด คน
ยังเหลืออีกสามคนที่หลบหนีอยู่นะคะ
ซึ่งเมื่อวานค่ะเราต้องค่อยไล่เรียงนะ
เพราะว่าจำนวนตัวเลขของผู้ต้องหาที่ควบคุมตัวได้

คือจำนวนมันก็จะเปลี่ยนเรื่อยแหละ
วันหนึ่งต้องอัปเดตกันตลอดเลย

รองผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ก็มีการประชุมติดตามคลี่คลายคดีนะคะ
ประชุมกันช่วงสายสัก สิบเอ็ด โมง
คดีนี้เนี่ยแหละค่ะที่กลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธปืนกราดยิง
ใส่กลุ่มคู่อริย่านประตูน้ำ
ซึ่งทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกนครินเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย
ขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสองฝ่ายแล้ว

แล้วก็จับกลุ่มไปแล้วเก้าคนยังหลบหนีอีกห้าคน
อันนี้เป็นข้อมูลช่วงสายตอน สิบเอ็ด โมงเมื่อวานนะคะ
ส่วนการสอบปากคำผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้ล่าสุด
คือนายขวัญกระต่ายทองอายุสามสิบห้าปีหรือว่ายา
อยู่ในกลุ่มของเจ้าถิ่น
ก็จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักแถวรามคำแหง
ตอนจับกลุ่มตัวนายขวัญหรือว่ายากระต่ายทองได้

บอกว่าอยู่ในที่เกิดเหตุจริง
แต่ตอนที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ด้วย
ส่วนอีกคนนึงนอกจากนายยากระต่ายทองแล้ว
ยังมีนายสอนรามภูพลผันอายุ ยี่สิบห้า ปีหรือว่าโจ

เป็นคู่อริกันกับเจ้าถิ่นประตูน้ำ
ก็ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านที่จังหวัดชุมพร
หลักฐานที่ไปเจอคือเจอเสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้าในวันที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจมีข้อมูลว่า
ทางนายสอนรามหรือว่าโจมีปืน
แต่จะเป็นคนยิงเองหรือไม่นั้น
จะต้องรอสอบสวนก่อนนะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานต่างมากพอ
ก็จะขออนุมัติศาลออกหมายจับอีกสิบสามคน
เบื้องต้นตอนนี้มีข้อมูลเป็นใบหน้าผู้ต้องสงสัยอยู่แล้ว
ส่วนผลการตรวจหาอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตอนนี้ก็มีอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดจำนวนสองกระบอก
ส่วนปืนกลเนี่ยยังไม่พบนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมหมายจับที่ออกไปเนี่ยรวมทั้งหมด สิบสี่ หมาย
ควบคุมตัวแล้วก็นำไปฝากขังได้แล้วตอนนี้
คือถ้าเกิดว่าณตอนนี้ค่ะยังมีคนที่ได้รับบาดเจ็บ

แล้วหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ยเมื่อวานอาการดีขึ้น
ก็นำตัวไปสอบนะคะคือนายทักษิณสุขเอียด
ส่วนทางด้านนายพรเทพพุ่มพวงหรือว่าเพชร
คนนี้ก็บาดเจ็บเหมือนกัน มีการย้ายจากโรงพยาบาลจุฬามารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
ตอนนี้คุณหมอยังไม่อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาล
ก็เลยยังไม่สามารถนำตัวไปสอบสวนได้นะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเนี่ย
ก็พบว่าณตอนนี้ค่ะผู้หลบหนีเนี่ยยังมีอยู่สามคน
แล้วหนึ่งในสามเนี่ยคือนายบำเพ็ญพุ่มม่วง
เดินทางออกไปยังกัมพูชาค่ะ ผ่านด่านพรมแดนอรัญญประเทศแล้ว
ตั้งแต่หลังวันเกิดเหตุเลยนะก็คือวันที่แปดตุลาคม
เพราะเขาก่อเหตุคือช่วงค่ำของวันที่เจ็ดตุลาคม
หนังสือเดินทางถูกต้องเลยนะคะก่อนที่ศาลเนี่ยจะออกอนุมัติออกหมายจับหนึ่งวัน
เรื่องนี้นายบำเพ็ญพุ่มพวงเนี่ยก็คือนายม็อก
ในการยิงในการก่อเหตุเนี่ยนะคะ
โดยทางด้านพลตรีซึมสมอาจหัวหน้าด่านตมปอยเปตของกัมพูชาเนี่ยก็รับปากกับทางการไทยนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเร่งติดตามล่าตัวผู้ต้องหารายนี้ให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่าการก่อเหตุแบบนี้ทางกัมพูชาก็ถือว่าคนนี้เป็นบุคคลอันตรายที่เข้ามาประเทศเหมือนกัน
จากการสอบสวนของสนพญาไทก็เชื่อว่านายบำเพ็ญหรือว่านายม็อกเนี่ยเป็นมือปืนที่ใช้อาวุธปืนอากายิงถล่มคู่อริ
แล้วก็นายบำเพ็ญเป็นพ่อของนายพรเทพนะคะ ครับซึ่ง
ซึ่งมีอัปเดตล่าสุดเข้ามาด้วยนะฮะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ตำรวจก็ได้เข้าไปได้ข้อมูลจากนายสอนรามหรือว่าโจบอกว่า
หลังจากนายบำเพ็ญพุ่มพวงเนี่ยใช้ปืนอากาศยิงถล่มฝ่ายคู่อริแล้วเนี่ย
ให้นายสอนรามนำปืนไปซุกซ่อนไว้ที่ซุ้มเลี้ยงไก่ของญาติสนิทที่ที่เลี้ยงไก่อยู่ในซุ้มบ่อปลามักกะสันสุดซอยย่อยบ่อปลา
ซึ่งเป็นบ้านพักชุมชนมักกษันเขตราชเทวี
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายสอนรามเนี่ยไปชี้จุดที่เอาปืนอาก้าเนี่ยไปไปไว้ทันทีนะครับ
จุดดังกล่าวเนี่ยเป็นบึงขนาดใหญ่คุณผู้ชมนะฮะต้องต้องข้ามสะพานไม้ไปก่อน
ก่อนจะไปพบลานโล่งเลยเป็นซุ้มเลี้ยงไก่มีชาวบ้านเอาไก่ไปวางไปเลี้ยงกันไปอยู่ตรงนั้นกันเยอะแยะมากมาย
ตำรวจก็ให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปตรวจสอบปืนที่เก็บเป็นหลักฐานท่ามกลางคนในชุมชนก็
คนก็แตกตื่นนะก็ไปยืนดูเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีใครทำอะไรเอาปืนเอาไว้ตรงไหน
ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะนำปืนอากาศที่พบห่อใส่เสื้อคลุมสีดำออกไป โดยไม่มีการให้ข่าวกับสื่อที่ไป
อาจจะมีการทำแผนนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดอีกครั้งในช่วงสาย
วันนี้ด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็มีรายงานด้วยว่าตำรวจเนี่ยสามารถจับกลุ่มตัวนายเกษมหรือว่า
หนอนหรือว่าเขาเรียกว่านกรุณภัยรัฐอายุสามสิบแปดปี
นะครับแล้วก็ในหนุ่มกระต่ายทองอายุสามสิบสองปี นะฮะ ค่ะ
เป็นพวกฝั่งเดียวกันกับนายพรเทพหรือว่าฝั่งประตูน้ำ
นะฮะก็จับได้ขณะที่หลบหนีไปอยู่บ้านญาติที่อำเภอก่อช้างที่สุราช
แล้วก็อยู่ระหว่างการนำตัวกลับมาสอบสวนที่พื้นที่สนพญาไทยใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่คุณทัศนัยบอกเนี่ยนะคะคือจับตัวนายเกษมหรือว่านายหนอน

สองคนนี้เพิ่งจับกลุ่มตัวได้มีรายงานมาเมื่อคืน
เอาเป็นว่าสรุปนะตอนนี้เนี่ยนะคะจากหมายจับ
สิบสี่เนี่ยนะคุมตัวได้แล้วตอนนี้อยู่ในมือตำรวจ
แล้วก็กำลังนำตัวมาสอบ
คือรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยคือ

แล้วก็หลังจากนี้จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกหรือไม่
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานด้วยนะคะ